หญิงสาวคนหนึ่งนะครับเธออายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
อยู่ที่บางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ทีนี้ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยปกติสามีก็จะไปทำงาน

แล้วมีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้าน
ตอนที่อยู่ในครัว เอามือสอดลูกกงเหล็กเข้ามาแล้วก็ดึง กระชาก
มีถามด้วยอยู่คนเดียวหรือน้องสาว อ่า
เจ็บศีรษะอะไรไปตอนนั้นก็สู้กับคนร้าย
ความมีดแทงไปใช่ไหมใช่สุนัขก็มาช่วยไล่ช่วยเห่า

ตอนหลังคนร้ายก็จะมาอีกค่ะมาอีกสองสามครั้งอะ
พวกนี้ช่วยไล่เห่าไล่

ตอนรู้ข่าวว่าโอ้โหคนร้ายขึ้นบ้านลูกสาวอยู่คนเดียวกลางคืนด้วย

ตอนแรกมีสี่ตัวเอามาเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งเป็นห้าตัว
ก็เอ๊ะตกลงคนร้ายเป็นใคร ต้องการอะไรนี่นะ
บ้านของนางสาวอัญชาลีสานทิหรือว่าป๊อปนะครับอายุยี่สิบห้าปี
ที่บางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตอนนั้นเธอก็สู้กับคนร้ายแล้วนะแต่มันก็ยังจะเข้ามาถึงสามครั้ง
แต่สุนัขห้าตัวนี้ก็ช่วยทุกครั้งนะครับจนต้องเพ่นหนีไปทุกครั้ง
ตกลงตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนผู้ชายเพื่อนบ้าน นี่ฮะนายคนนี้ครับ
นายนพเดชชัยสิริชื่อเล่นชื่อเป่าอายุยี่สิบเจ็ดปีตำรวจสภ.สัตหีบจับได้แล้ว
นายนพเดชสารภาพว่าเขาคือคนสวมหมวกไอ้โม่งบุกเข้าไปในบ้าน ของนางสาวอัญชลี
หรือว่าป๊อปจริงฉวยจังหวะที่ตอนนั้นเจ้าของบ้านกำลังล้างจานอยู่ในครัว
ก็ไปกระชากตัวเขานะครับผ่านลูกกรงเหล็กนะครับแล้วก็พูดว่าอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะน้องสาว
เหมือนที่เจ้าของบ้านบอกเด๊ะเลยอยู่คนเดียวเหรอจ้าน้องสาว
ไปถามเขาแบบนี้ แล้วก็จับศีรษะเนี่ยดึงเข้ามาโขกกับเหล็กดัดหน้าต่างห้องครัวนะครับ
แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาสู้นะเข้าไม่ได้มันก็เลยหนีไป
แล้วก็ย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกในวันถัดมาตอนตีหนึ่ง
ผู้ต้องหาอ้างว่าตอนนั้นพยายามมาเลื่อนประตูบ้านเพื่อที่จะเข้าไป
แต่ไปเจอสุนัขที่เจ้าของบ้านเลี้ยงไว้ห้าตัววิ่งไล่กัด
ก็ต้องวิ่งหนีออกไปนะฮะแบบนี้ครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบแปดและยี่สิบเก้ามกราคม
จากการสืบสวนของตำรวจนะครับทำให้ทราบว่านายนพเดชผู้ต้องหาหรือว่าในเป่า
มีบ้านใกล้ใกล้กับบ้านของผู้เสียหายมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถบรรทุก
และรับเหมาก่อสร้าง เขาบอกว่าเขาแอบชอบฝ่ายหญิงมานานแล้ว
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่เป็นภัยใกล้ตัวนะฮะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับ
นี่เป็นเพื่อนบ้านกันนะอยู่บ้านใกล้กันบอกว่าแอบชอบฝ่ายหญิงมานานแล้ว
ติดตามเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายหญิงอยู่ตลอดจนรู้ว่าเวลากลางคืนเนี่ย
สามีจะออกไปทำงานแล้วฝ่ายหญิงจะอยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียว
โอ้โห ก่อนเกิดเหตุไปเสพยาบ้ามาพอเสพยาบ้ามาแล้วก็คิดถึงเขา
อยากจะไปหาเขา พอไปถึงแล้วฝ่ายหญิงไม่ยอมเปิดประตูให้
ก็เลยเอื้อมมือเข้าไปดึงตัวตอนที่อยู่ในครัวแล้วก็นั่นแหละอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะน้องสาว
โอ้โหน่ากลัวเนอะ อ่าซึ่งเจ้าของบ้านเขาบอกเขาพยายามเอามีดแทงใช่ไหม
มันก็หนีไปวันถัดมาก็เลยบุกเข้าไปอีกแต่ทีเนี้ยเจอสุนัข
ห้าตัววิ่งไล่กัดกระโจนใส่ก็เลยหนีไปไม่สำเร็จนี่ฮะ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ไปคุยกับเจ้าของบ้านก็คือคุณป๊อป คุณป๊อปบอกว่าก็สบายใจขึ้น
ที่ตำรวจติดตามจับตัวคนร้ายได้ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเพื่อนบ้านนี่เอง
อืมบ้านอยู่ใกล้ใกล้กัน ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณป๊อปบอกว่า
ตำรวจเรียกตัวนายคนนี้มาสอบปากคำตั้งแต่วันแรกเลยนะ
แต่ปล่อยไป ใช่ตอนแรกบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยแล้วแต่ไม่ใช่
ก็เลยต้องปล่อยไป ตำรวจบอกว่าดูแล้วอะ ปล่อยไปก่อน
มันพยานหลักฐานยังไม่ถึงแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาเอกใจ
เพราะวันเกิดเหตุตอนที่คนร้ายมันยื่นมือเข้ามา
แล้วก็ดึงศีรษะเธอแล้วก็ดึงพยายามจับเธอโขกกับเหล็กดัดตรงนั้น
สังเกตเห็นว่ามือของคนร้ายเนี่ยซึ่งมันคือมือขวา
มันมีรอยสัก เธอจำได้ ค่ะแล้วพอมาเห็นนายคนนี้ที่เป็นคนต้องสงสัย
แล้วตำรวจเอามาสอบปากคำแต่ว่าต้องปล่อยไปก่อนเนี่ย
เธอเห็นรอยสัก เธอก็เลยบอกตำรวจ ตำรวจก็เลยต อืม
ไปที่บ้านของนายนพดลอีกนพเดชอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปสอบปากคำอย่างละเอียดคุมตัวมาสอบเค้นอย่างละเอียดจนสารภาพว่าเออใช่ผมก่อเหตุจริง นี่ฮะ ซึ่งผู้เสียหายบอกว่า ค่ะ
ไม่เคยเจอหน้านายคนนี้มาก่อนนะ คือเป็นเพื่อนบ้านกันก็จริง
แต่ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยพูดคุยกันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า
กำลังถูกแอบมองอยู่ค่ะเนี่ยฮะไม่รู้เลยว่ามีคนสังเกต
การใช้ชีวิตประจำวันของเธอ ว่ากลับตอนไหนอยู่ตอนไหน
สามีออกไปตอนไหนตอนไหนอยู่คนเดียว
คิดว่าน่าจะน่าจะแอบมองจริงแหละเพราะว่า
ปีนเข้ามาแล้วครูเขาเขาเดินแบบชำนาญเลยอะ
เขารู้ทุกซอกทุกมุมเลยล่ะใช่เขาบอกว่าตอนที่เขามา
เขาอาศัยช่วงที่แบบว่าเราเข้าบ้านแล้วแล้วก็เก็บหมาแล้ว
ใช่รู้ด้วยรู้ด้วยว่าหน้าต่างห้องนอนอยู่ตรงไหน
อืมเดินไปส่องดูแต่ไม่เห็นอะไรเพราะว่ามืด
เขาบอกอย่างนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย
วันนั้นเมาเขาพูดอย่างเงี้ยใช่วันนั้นเมา
ตำรวจเขาก็ถามแหละว่าคือเข้ามานี่คือหวังอย่างอื่นไหม

ดื่มดื่มเหล้านี่มีมีแต่ว่าเสพยาผมไม่เคยเห็นนะ
เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปคุกคีกับเขานักหนาหรอก
ทักทายแบบคือจะคุ้นกับเมียเจ้าของบ้านเขา
จะทักทายก็กินข้าวยังวะ มันคือพูดกับเราไม่รู้เรื่องอะ
ภาษาคือส่งเราเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็เลยแค่รู้จักผ่านๆเรา ลิ้นไก่สั้นอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไม่ได้คบอะไรเขา อ่า เขามองเขาก็เป็นนางสาร่างเขาจะออกกำลำเนาะลำใช่เขาก็บอกเขาเมาแต่เขาแอบชอบมัน
อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาไปเจอกันที่ไหน
แต่เขาเคยเขาเคยทำรั้วเลอะอะไรแถวอีกซอยหนึ่ง
ผมก็ไม่เข้าใจนะเขาไปทำอยู่จุดไหน
แล้วเขาเป็นหนุ่มโสดนะของเรา
ของนี้เราไม่แน่นอนนะของนี้เราเราไม่รู้
อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะมีส่วน

มีครอบครัวของเขาแล้วนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาก็คือบุกรุกเคหสถานยามวิกา
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
รวมทั้งเรื่องของข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดด้วย

น่ากลัวจริงค่ะภัยใกล้ตัวจริง